เรื่องนี้ก็เหมือนกันค่ะคือทะเลาะกันสามีภรรยาก็ไปทำงาน
กลับมาบ้านก็นั่งกินเหล้ากันคุยกันไปคุยกันมาทะเลาะกันคุณผู้ชมค่ะ
ปรากฏว่าฝั่งสามีเนี่ยเอามีดปาดคอภรรยาคือแผลเนี่ยรุนแรงถึงขั้นหลอดลมหลุดออกมาเลยค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะลูกสาวของคนที่เป็นภรรยาคือคนที่ก่อเหตุเป็นพ่อเลี้ยงนะคะ
ลูกสาวของคนที่เป็นภรรยาเนี่ยไปแจ้งตำรวจสพน้ำพองนะคะ
ซึ่งตำรวจก็ไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุอยู่ที่บ้านหินกองใหญ่นะคะ
คุณจิตติยาลูกสาวของคนเจ็บเล่าว่าในวันนั้นเนี่ยหลังจากพ่อกับแม่ พ่อเลี้ยงกับแม่เนี่ย
กลับมาจากรับจ้างตัดย่าก็ซื้อเหล้ามาแล้วก็กินเหล้าด้วยกัน
ตั้งแต่ตอนเย็นจนถึงสามทุ่มกินไปกินมาเกิด ทะเลาะ กันหนูคิด ขนาด
มีปากเสียงกันคือก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวันค่ะ
เพราะว่าเธอบอกว่าเวลาแม่เมาก็ชอบหาเรื่องนะ
เธอก็ไม่ค่อยอยู่หรอกก็ไปนั่งเล่นบ้านญาติที่อยู่ใกล้กัน
ทีนี้สักพักนึงเนี่ยเสียงเงียบไป
เธอก็นึกว่าอ้าวสองคนเข้านอนแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไร
ผ่านไปสักประมาณชั่วโมงได้ยินเสียงแม่ค่ะ
เป็นเสียงร้องขอความช่วยเหลือก็เลยรีบกลับมาดู
ปรากฏว่าเจอแม่นอนอยู่ในกองย่า
แล้วที่คอมีบาดแผลถูกของมีคมปาดจนเลือดไหลทะลัก
คืออย่างที่บอกค่ะเธอเล่าบอกว่าเลือดลมหลอดลมของแม่เนี่ยขาดแต่ว่า

ก็ต้องรีบพาแม่ส่งโรงพยาบาลนะคะ
เย็บไปสิบเจ็ดเข็มคุณนัทพงศ์นะคะ
คือแม่เนี่ยพอมีสติแล้วก็ถามบอกมันเกิดอะไรขึ้น
เธอก็คงตกใจแล้วก็จำอะไรไม่ได้ลำดับเหตุการณ์ไม่ถูก
ถามแม่บอกเกิดอะไรขึ้น
หลังจากแม่บอกว่าพอมีปากเสียงกันเนี่ยแม่ก็เดินหนีออกมา
แต่ว่า พ่อเลี้ยงคือนายวันนาตานพงศ์เนี่ยเข้ามานานไหมครับ
คือเดินตามออกมาทุบตีเอาเท้าเหยียบศีรษะ
แล้วเอามีดปาดคอแล้วหลังจากนั้นก็สลบไป

พ่อเลี้ยงเอาย่ามาบังร่างเอาไว้เพราะว่านึกว่าตายแล้ว
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
แม่มารู้สึกตัวเพราะว่าฝนมันตก
ฝนตกหนักก็เลยรู้สึกตัวตื่นแล้วเรียกให้คนช่วย
ถึงได้ยินเสียงร้องแล้วมาช่วยแม่นะคะ
เพราะฉะนั้นเธอบอกว่าอยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวพ่อเลี้ยงโหด
รายนี้มาดำเนินคดีเพราะว่าแบบนี้ไม่ได้แล้ว

แกก็เลยบอกว่าแกน่ะไม่ได้ถูกปาดที่นี่ที่บ้าน
แกน่ะถูกปาดที่ทุ่งนายายจวงแกแกบอกหนู
เสร็จแล้วแกก็สลบไปแล้วแกแกรู้สึกแต่ว่าเย็นแล้วแกก็สลบไป
แกเอาเท้าอะค่ะเหยียบที่ที่คอค่ะ

ทุบเสร็จแล้วก็เอามีดปาดเหมือนเหมือนกับ ปาดเป็ดปาดไก่

สรุปไปแกก็พอฝนมันตกอะค่ะ
แกแกบอกพอแกเริ่มรู้สึกตัว
แกก็เดินขึ้นมาเพราะว่าหนูรู้แล้วว่าเงียบสักพัก
หนูเข้าใจว่า อ่าแกนอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นทำไมต้องลงไม้ลงมือกันรุนแรงขนาดนี้
มาฟังทางฝั่งของลุงวันนาบ้างค่ะ ครับ
ล่าสุดตำรวจตามจับตัวได้แล้วนะคะ
จับได้ตอนที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค
อยู่บนถนนสายบ้านกองหินใหญ่บ้านด้วง
แล้วตำรวจก็เอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ในวันนาเนี่ยให้การบอกอยู่กินกันมาหลายปีทะเลาะกันประจำเลย
แล้วก็จบลงด้วยการตบตีทำร้ายกันแบบนี้แหละ
เขาเองเนี่ยก็เคยถูกภรรยาเอามีดแทงแขนจนบาดเจ็บ
นี่นี่มีดที่ใช้ก่อเหตุครั้งนี้โอ้โหมีด
มีดใหญ่ด้วยนะคะแล้วก่อนเกิดเหตุที่เกิดครั้งล่าสุด
คือมีปากเสียงกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง

ฆ่าให้ตายสิ ก็คงจะมีภาษามึงมึงกูกูด้วยนะ
แน่จริงฆ่าให้ตายสิ ท้าแล้วเขาก็บอกเขาใจเขา เล่าด้วยแหละ

เนี่ยค่ะก่อเหตุเสร็จก็หลบหนีไปอยู่กับญาติ

ขณะที่จะขี่รถไปขอกับข้าวบ้านญาติกิน

ตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ